ก็ มันก็เกิดปัญหาอยู่แล้วนะครับว่า
สโมสรผมคิดว่า เวลาวันหนึ่ง น่าจะน่าจะสามารถ
ที่ให้พูดง่ายๆว่าการ ผสมผสานความลง
ตัวก็น่าจะน่าจะไม่คิดว่าคิดว่านะครับน่าจะไม่มีปัญหาครับผม
ผมคิดว่ารายการนี้คือเราเจอเขาอีกอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เอเชียนคัพเราเจอเขามาแล้ว
ทีเนี้ยสิ่งที่เราผิดพลาดเราก็นำมาแก้ไขนะครับ
แล้วก็อีกอย่าง ก็ คือตอนนี้เด็กเรา

ผมคิดว่า ถึงเขาเปลี่ยนโค้ช
แต่ผมคิดว่าสไตล์เขาก็ก็น่าจะ
อย่างน้อยก็ยังมีจุดที่เหมือนเดิมอยู่
เพราะว่าได้คุยกับทีมงานของสตาฟที่เขาดูเรื่องวิเคราะห์นะครับ
โค้ช เนโบก็คุยกันแล้วว่า คานาวาโร่มาทำ
ซึ่งเขาทำทีมกวางโจว นะครับ
แล้วก็แท็กติกคล้ายๆกันกับที่ลิปปี้ทำครับผม
หนักใจไหมครับ เพราะว่าเราซ้อมได้น้อยมากเพราะเวลาในการ อ่า
ตอนนี้สิ่งที่ผม กังวลก็มีแค่เรื่องการผสมผสานนะครับ

แต่ว่าเรื่องฟิตเนสผมว่ามันไม่น่ามีปัญหาครับ
เพราะว่า มันอยู่ในช่วง in season
ซึ่งน้องๆก็ น่าจะรักษาความฟิตของตัวเอง